วันนี้มีความคืบหน้าจากทางกระทรวงยุติธรรมนะคะ
แล้วก็ยุติเรื่องของการยึดทรัพย์เอาไว้ก่อน
ระงับเรื่องการฟ้องร้องด้วย
ติดตามรายละเอียดจากคุณสุภาพคลี่ขจายกันเลยค่ะ

สวัสดีครับคุณมิ้นครับคุณน้ำแข็งครับ
หรือกยศ มาขีดเส้นใต้ต่ออีกวันหนึ่ง
เพราะว่าขณะนี้กระทรวงยุติธรรมโดยคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ที่คุณวิวัฒนาชัยณกาลสินเป็นประธานอยู่
กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการช่วยเหลือลูกหนี้กยศ
ที่อยู่ในกลุ่มถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
ทั้งกลุ่มที่คดีถึงที่สุดแล้ว
ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ของกรมบังคับคดีที่ต้องตามยึดทรัพย์ตามคำสั่งสาร
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่คดียังไม่ถึงที่สุด
กำลังขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่
ทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยกำลังจะได้รับการช่วยเหลือคลี่คลายเป็นการเร่งด่วน
ก็คือเขาจะจัดให้มีการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้
โดยมีสองหน่วยงานมาจับมือกันคือกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เป้าหมายปลายทางก็คือว่าหนึ่งต้องยุติการยึดทรัพย์เอาไว้ก่อน
สำหรับคดีที่สิ้นสุดแล้ว
ระงับการขึ้นโรงขึ้นศาลเอาไว้ก่อน
สำหรับคดีที่กำลังฟ้องร้องกันอยู่
ปลดล็อกสองเรื่องนี้ก่อน
ซึ่งคุณวิวัฒนไทยนกาลสินประธานกรรมการบอกว่า
จะเริ่มคิกออฟ โดยเชิญนักศึกษาที่เป็นลูกหนี้
ในเขตกรุงเทพและเขตปริมณฑล ประมาณสี่หมื่นคนสี่หมื่นกว่า
เชิญมาร่วมในงานไกล่เกลี่ยหนี้เป็นกลุ่มแรกก่อน
ที่ได้กำหนดกันไว้คร่าวก็คือประมาณวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองมกรา อันนี้ต้องรอฟังคำชัดเจน
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ด้วยคนมากันเยอะ
สถานที่ก็กำลังพิจารณากันอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนที่มีคนรู้จักไปมาสะดวก
เมื่อได้สถานที่แน่นอนแล้วเขาจะแจ้งไปถึงนักศึกษาที่เป็นลูกหนี้
ทั้งสองกลุ่มนี้ในเขตกอทมและปริมณฑล ส่วนในต่างจังหวัด ต่างจังหวัด
ที่นอกเหนือจากกอทมและปริมณฑลเนี่ย
เขาจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งว่าจะนัดไปเจอกันที่ไหนยังไง
ท่านก็ใครที่เป็นลูกหนี้ใครที่เป็นผู้ค้ำใครที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็จะจะต้องคอยบอกกล่าวคอยฟังเขาจะมีจดหมายเขาจะมีข้อความส่งไปถึง
แต่วันนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้าไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ
ความคืบหน้าที่ว่านี้ก็คือนี่ครับ
จะมีการผลักดันกู้หนี้กยศไม่ต้องมีคนค้ำอ้าว
แต่ก่อนเนี่ยใครจะกู้หนี้ต้องมีคนค้ำพ่อแม่ค้ำหาครูมาค้ำ
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือคุณสุภาชัยใจสมุทร
พูดจริงทำจริงสุประชัยเผยภูมิใจไทยอยู่เบื้องหลังผลักดันกฎหมาย
ปลดผู้ค้ำกยศอ้าว อันนี้ย้อนกลับไปก็คือว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการกองทุน เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานี่แหละ
เขาประกาศว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขเกี่ยวกับการกู้ยืม
เนื้อหาหลักๆก็คือ การกู้ยืมกู้เงินกยศ จากนี้ไป ไม่ต้องมีผู้ค้ำแล้วครับ
ผู้ค้ำเดิมเนี่ยก็อยู่ในระหว่างที่กำลังเจรจากลายเกลี่ยปลดล็อกความเดือดร้อน
แต่ผู้ค้ำใหม่ไม่ต้องมีแล้ว เพราะการกำหนดให้มีผู้ค้ำเนี่ยมันส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการกู้
เพราะว่าภายหลังที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ยผู้ค้ำซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ ก็พลอยถูกฟ้องไปด้วย
แล้วมันก็ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่ว่า สถานศึกษาบางแห่ง ต้องการหาเด็ก เข้าไปเรียนในโรงเรียนของตนเยอะ
แล้วก็ได้ข้อมูลว่าครูบางคนเนี่ยต้องไปค้ำกู้ให้เด็กตั้งหกสิบกว่าคนครูคนเดียวเนี่ยไปค้ำกู้หกสิบกว่าคน
ฉะนั้นการปลดล็อกกู้ได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำเนี่ย จะเป็นปัญหา จะเป็นปัญหาแล้วจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
นอกจากนั้น คุณสุประชัยยังบอกว่านโยบายภูมิใจไทย เสนอไว้เนี่ยยังมีข้ออื่นๆอีก
เช่นไม่ต้องมีดอกเบี้ยเพราะกยศไม่ใช่องค์กรธุรกิจที่แสวงหากำไร
ไม่ต้องมีเบี้ยปรับ ให้ใช้ภาษีเงินได้ประจำปีมาหักลดยอดหนี้เงินกู้ได้เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนเข้าสู่ระบบภาษี
เสนอให้พักหนี้ห้าปีสำหรับลูกหลานที่ไม่มีเงินชำระจริงๆเพื่อเป็นการหยุดการดำเนินคดี
ซึ่งทั้งสี่ห้าข้อนี้ส่วนหนึ่งก็อยู่ในคณะกรรมการที่กระทรวงยุติธรรมกำลังพิจารณาอยู่แล้ว
แต่ว่านี่เป็นข้อเสนอมาจากนโยบายของพักภูมิใจไทย
เรื่องแรกนั่นเนี่ยที่คณะกรรมการตั้งขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งคุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์ดำเนินการอยู่ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เรื่องนี้เนี่ยถ้ามองในมุมการเมืองก็มองได้ว่าเออ มันเกิดการแย่งซีนกัน หาเสียงกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
เพราะคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
อยู่กระทรวงยุติธรรม ได้ตั้งคณะกรรมการไก่เกลี่ยหนี้ที่ว่ามาแล้วข้างต้น
ก็มองว่าเป็นผลงานของพรรคพลังประชารัฐ ที่มีคุณสมศักดิ์สังกัดอยู่
แต่ว่าคุณสุภาชัยใจสมุทรท่านเป็นสอสอภูมิใจไทย
ก็เปิดหน้าแถลง ว่าหลายๆข้อที่ว่ามาเป็นนโยบายและเป็นแรงผลักดันของพรรคภูมิใจไทย
อันนี้ไม่เป็นไรหรอกครับแย่งกันช่วยเหลือ
แบ่งกันหาทางออกในการแก้ปัญหาให้ลูกหนี้กยศซึ่งเป็นลูกลูกหลานหลานเรา
เป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละครับ เพราะผลลัพธ์ ภาพรวมที่จะตามมาเนี่ย
มันจะเป็นประโยชน์กับลูกลูกหลานเรา ที่กู้เงินเรียน
เขาจะได้กู้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น ไม่ต้องหาผู้ค้ำ
ซึ่งข้อนี้เนี่ยประกาศชัดเจนแล้ว
ส่วนข้อเสนออื่นเช่นว่าไม่ต้องมีดอกเบี้ย
นั่นถ้าทำได้ก็จะช่วยได้มาก แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่ง
คือนักศึกษาที่เป็นผู้กู้ด้วย นักศึกษาที่เป็นผู้กู้
จะต้องมีวินัยและความรับผิดชอบครับ
ต้องยอมรับว่าปัญหาต่างที่หมักหมมกันมาเนี่ย
ที่เป็นดินพอกหางหมูมานั่งเคลียร์นั่งแคะกันอยู่เนี่ย
เพราะนักศึกษาผู้กู้ส่วนหนึ่งไม่มีวินัยไม่รับผิดชอบ
ไม่พยายามจะใช้คืนทั้งทั้งที่มีงานทำ
และมีรายได้พอที่จะเจียดจ่ายผ่อนใช้หนี้ได้ก็ไม่ใช้
แต่ว่าส่วนที่ไม่มีปัญญาผ่อนจริงอันนั้นเข้าใจได้เลยครับ
เพราะว่าจบออกมาแล้วไม่มีงานทำหางานทำไม่ได้เอาตัวไม่รอด
แล้วจะเอาที่ไหนไปผ่อนส่งให้กยศ เอาเป็นว่า จากนี้ไปก็เริ่มต้นกันใหม่
เคลียร์ปัญหาเก่าโดยการไกล่เกลี่ยหนี้ไม่ต้องถูกยึดทรัพย์
ไม่ต้องวิ่งขึ้นโรงขึ้นศาล ก็อยู่กันไปก่อน ก็ต้องพักเอาไว้ก่อน
อันที่สองคือช็อตต่อไปคือวางกติกากันใหม่
โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำส่วนความหวังที่ว่าถ้าปลดล็อกถึงขั้น
ไม่มีดอกเบี้ยได้อันนั้นดีที่สุดเลยครับ
เอาเป็นว่าทั้งหมดที่ขีดเส้นใต้มาสองสามครั้งเรื่องนี้
เพื่อให้คนที่เป็นทุกข์เป็นร้อนมากมายหลายล้านคน

เขากำลังหาทางออกให้คนที่กู้หนี้เรียนหนังสือ
คนที่เป็นผู้ค้ำทั้งพ่อแม่ทั้งครูบาอาจารย์ยังไง
นี่ก็เอามาขีดเส้นใต้เพิ่มเติมให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณมิ้นครับ

เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ต้องให้ความสนใจแล้วก็ต้องแก้ไขให้ได้นะคะ